จะซบเซาซบซาไม่ค่อยมีข่าวคราวให้เราได้ติดตามกันเลย

มันเหมือนจะมีพลังงานบางหย่งบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้
เพราะว่ามีคนจับสังเกตค่ะความผิดปกติบางอย่างระหว่างสาวน้ำฝนพัชรินกับดีเจพิธีกรหนุ่มอาร์มพิพัฒน์เกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
มีประเด็นให้ชาวเน็ตได้ทำงานกันอีกแล้ว
หลังจากที่มีตาดีจับสังเกตได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง
ในอินสตาแกรมของนางเอกสาวหน้าหวานน้ำฝนพัชริน
กับดีเจพิธีกรหนุ่มอาร์มพิพัฒน์ที่ต่างฝ่ายต่างโพสต์
รูปที่ชวนให้เดาถึงสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งใต้ภาพอาหารในอินสตาแกรมของหนุ่มอาร์ม
ที่เจ้าตัวบอกว่าลงมือทำเอง
ซึ่งสาวน้ำฝนได้เข้าไปคอมเมนต์ถามว่า
ซ้อมทำอาหารไว้ให้ใครทานคะ
จากนั้นไม่นานดีเจหนุ่มก็ได้ตอบคอมเมนต์สั้น
แต่ได้ใจความสุดมุ้งมิ้งว่าคุณไง
ก่อนจะตอกย้ำด้วยภาพที่ทั้งคู่ร่วมทริปไหว้พระทำบุญที่พม่ากับกลุ่มเพื่อน
แต่ที่ทำเอาชาวเน็ตสะดุดตาพร้อมสุดกลิ่นดราม่าโชยมาเบา
ก็เห็นจะเป็นภาพเจ้าตัวที่มีรอยยิ้ม
และใต้ภาพมีการใส่แคปชั่นพร้อมแฮชแท็กสุดหวานทำนองว่า
เมื่อมีใครสักคนทำให้ยิ้มกว้าง
ก็ให้จับมือคนคนนั้นมายืนข้างก็พอ
ซึ่งหลังจากนั้นก็มียูสเซอร์หนึ่งเข้ามาคอมเมนต์เหน็บแนมเชิงตั้งคำถามว่า
ที่ผ่านมาไม่มีความสุขเลยหรือไปแอบคบกันตอนไหน

มาไว้ในมือหนุ่มอาร์มเข้าอย่างจัง เพราะถ้ายังจำกันได้เมื่อปี ห้าสี่ ดีเจหนุ่มเคยมีข่าวว่าจะจูงมือแฟนสาวหลานพระเอกชื่อดังในอดีตแซมยุรนันท์เข้าพิธีวิวาห์แต่ก็มีอันต้องเลื่อนออกไป โดยหนุ่มอาร์มให้เหตุผลว่าติดน้
นั่นเองค่ะล่าสุดมีการเปิดเผยจากดีเจพิธีกรหนุ่มอาร์มพิพัฒน์ว่าเริ่มคุยกับนางเอกสาวน้ำฝนพัชรินมาได้ราวเดือนกว่าแล้วแต่รู้จักกันมาปีกว่าส่วนอดีตแฟนสาวที่เคยจะแต่งงานกันได้เลิกรากันไปตั้งแต่๒ปีก่อนแล้วค่ะ